คุณผู้ชมนอกจากมาตรการยาแรงต่างในช่วงสงกรานแบบนี้แล้ว
ทีนี้ช่วงสงกรานเรามาดูเรื่องของการเดินทางกลับภูมิลำเนากันหน่อยดีกว่าค่ะ
คือมีการคาดการณ์ไว้วันนี้ถือว่าเป็นวันทำงานวันสุดท้าย
ก่อนจะหยุดยาวก็คาดการณ์ไว้ว่าเย็นนี้รวมถึงตลอดทั้งวันนี้
จะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนามากที่สุดเลยนะคะ
เกือบสองแสนคนทีนี้เราพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักร
หรือว่าหมอชิดสองนั่นเองนะคะก็มีประชาชนมารอเดินทางออกต่างจังหวัด
เพื่อท่องเที่ยวด้วยกลับภูมิลำเนาไปหาครอบครัวช่วงสงกรานต์แบบนี้
ส่วนปริมาณการเดินทางในวันนี้นะคะ
นายจิรศักดิ์เยาวชสกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัด
หรือว่าบขศก็มีการคาดการณ์ค่ะ
ว่าจะมีประชาชนมาใช้บริการขนส่งของบขสมากถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน
แล้วทางบขศเองเนี่ยนะคะก็มีการเพิ่มเที่ยววิ่งรถโดยสารเนี่ย
เพิ่มอีก สองพันห้าร้อย เที่ยว จากปกติเนี่ยนะคะวิ่งประมาณ หกพัน เที่ยว
ทีนี้คนเยอะก็ต้องการรองรับเพิ่มเข้าไปอีกรวมแล้วเนี่ย
จะมี แปดพันห้าร้อย เที่ยวต่อวัน เพราะว่าประชาชนก็เริ่มทยอยเดินทางกลับ
ตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา คือบางคนเลือกที่จะหยุดยาว
จากวันจักรีวันหยุดชดเชยแล้วก็ลาต่ออีก สองสาม วันเลยนะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะที่คุณทัศนัยบอกว่าคนก็รถติดเนาะ
คนเดินทางกลับกันเยอะแต่ทีนี้ค่ะมีผู้โดยสารที่เดินทางกลับภูมิลำเนากลับต่างจังหวัด
ถือว่าต่ำกว่าที่ประมาณการไว้นะคะ จากประมาณการไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
แต่มีคนเดินทางกลับเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสอง คน
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่าห้าทุ่มนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ก็ยังเป็นอีกวันหนึ่ง
ทางบขศคาดการณ์ปริมาณการเดินทางของประชาชนมากถึง สองแสนคน
ก็มีการเตรียมรถเสริมเอาไว้ สามพัน เที่ยว
รวมเป็นทั้งหมดคือ เก้าพัน เที่ยวต่อวัน
เพื่อระบายผู้โดยสารให้ไม่ตกค้างที่สถานีนะคะ
ขณะที่ประชาชนที่เดินทางมาใช้บริการบขศ.
ก็มีทั้งจองตัวล่วงหน้าแล้วก็มาซื้อที่จุดบริการเลย
เพราะเชื่อว่ายังไงก็จะมีเที่ยวรถให้บริการ
สามารถเดินทางไปตามจุดหมายที่ต้องการได้นะคะ
แต่บางรายก็บอกว่าราคารถเสริม
มันสูงกว่าเที่ยวปกติที่เคยเดินทางประมาณห้าสิบบาท
แล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งเวลาการออกเดินทางที่แน่ชัดด้วย

ฝากถึงบขศด้วยนะคะในช่วงของการเดินทางแบบนี้ค่ะ